เรื่องข้างหลังนี้อื้อหือ
โอ้ยนี่ แตะใช่ไหม ดูกันหน่อยค่ะ เออแตะแตะแตะ
ต้องใช้คำนี้ตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลนี่ทุกคนแบบเอาประโยคนี้
พี่น้ำแข็ง อยากแตะหน้าพี่เบิร์ดอะ เออ
เอาเหรอเอายังไงดี พี่เบิร์ต เดี๋ยวมันจะมีมีมออกมานะ
ใช่ ใช่นี่แหละในโลกโซ
เขาก็มีกันแบบนี้นะเพราะว่าอะไรสิ่งที่พี่ม้าออกมาแถลงเมื่อวาน
พี่ม้ายืนยันว่าไม่ได้ตบนักแสดงชายคนนั้นแค่แตะเฉย
เดี๋ยวจะมีเสียงของพี่ม้าตอนที่พูดเรื่องนี้ให้ฟังด้วย
เพราะว่าพอได้ฟังแล้วหลายคนแบบหือ

นี่ค่ะเมื่อวานที่พี่ม้า อดีตพิธีกรนักแสดงเนี่ยนะคะ
ก็มีการชี้แจงบอกว่าได้รู้จักดาราชายผ่านทางผู้จัดการ
ซึ่งพี่ม้าก็บอกนะว่าดาราชายคนนั้นคนที่เป็นข่าวเนี่ยนะ
น้องเป็นคนหล่อนะแต่ว่าต้องทำจมูกเพิ่มเติม
ทีนี้จมูกน้องมันมีความงุ้ม
ต้องทำจมูกเพิ่มถ้าเกิดจะเข้าวงการบันเทิง
หลังจากนั้นน้องก็ตัดสินใจก็มาทำจมูก
พี่ม้าเนี่ยเหมือนกับเป็นเอเจนต์พาไปทำที่เกาหลี
ก็เอาง่ายก็คือดาราชายคนนั้นก็เป็นลูกค้าของพี่ม้านี่แหละ
ก่อนที่จะไปทำศัลยกรรมเนี่ยก็แนะนำว่าแบบเอออยากจะไปกินอะไรล่ะ
กินปูไหมฝั่งน้องดาราชายคนนั้นก็บอกว่าอยากไป
ผมชอบกินปูก็เลยจองร้านไว้
แล้วพอมาเกิดเหตุการณ์ในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือจังหวะนั้นไปซื้อของไปช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
กำลังจะไปกินปูกันนี่นี่ภาพนี้ค่ะ

อืมแล้วดูสิฝ่ายดาราชายถือของแบบเห็นไหม
สองไม้สองมือเลยแล้วเขาปฏิเสธว่าเขาจะไม่ไปกินปูแล้ว

พี่ม้าพี่ม้าก็เลยเหมือนกับแบบคงจะไม่พอใจ
และอันนี้พี่ม้าเองก็ยอมรับว่าเป็นคนมือไว
ก็เลยแตะเลยแตะไปที่หน้าของน้องดาราชายคนนั้น

ซึ่งพี่ม้าย้ำค่ะว่านี่คือแตะไม่ใช่ตบ

อืมจังหวะเนี้ย อะลองฟังเสียงพี่ม้าดูค่ะ เนี่ย หันเลยนะ

ฉันก็จะบ้าเหรอ
นี่ ค่ะคือจะบ้าเหรอคือดิฉันมือไว นั่นคือตอบไปเลยเหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ดิฉันก็เคยตีมือ
บอกว่าหยุดพูดเดี๋ยวนี้ห้ามกดดันเด็ดขาด

แล้วก็เออใช่อุ๊ยตายแล้วขอโทษ

ตายแล้วขอโทษก็ตอนนั้นเนี่ยเดินไปแล้วนะคะ
เราก็เดินไปไปจับเขาไว้ขอโทษนะ
แม่ก็เออเขาโมโหตบหน้าอย่างนี้ไม่ได้
บอกตายแล้วขอโทษขอโทษจริง
ก็แตะไปทีเดียวบอกจะบ้าเหรอ
ดิฉันชอบเป็นอย่างนี้บอกว่าเวลาใครทำอะไรผิดฉันบอกว่า
นี่ตบปากตัวเองเท่าอายุฉันเลย
ฉันมักจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวไปถามคนสนิทได้
นี่นี่คือสิ่งที่พี่ม้าชี้แจง
ม้าบอกว่าอะไรนะตบปากตัวเองให้เท่าอายุดิฉัน
เออใช่ก็เหมือนกับแบบเวลาใครทำอะไรผิด
มาก็จะแบบเป็นมุกแบบหยอกแซวนั่นแหละค่ะ ครับ
นอกจากนั้นนะพี่ม้าบอกว่าพอหลังจากจังหวะนั้น
ที่แบบแปะหน้าแล้วแล้วฝั่งน้องนักแสดงหนุ่มน่ะ

พี่ม้าก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะทำ
เพราะว่าจังหวะนั้นพี่ม้าเองก็ตกใจไง
จู่ทำไมมาเปลี่ยนแผนมาเปลี่ยนกระทันหันได้ยังไง
แต่ก็ขอโทษขอโทษนักแสดงหนุ่มไป
อันนี้คือสิ่งที่พี่ม้าบอกแล้วจังหวะนั้นน้องก็ยอมอ่อนลงนะ
บอกว่าผมมาเคารพแม่มากนะแม่สอนอะไรหลายอย่าง

ทีนี้พอทำศัลยกรรมเสร็จเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบเก้านะ
แต่ประเด็นคือมันมาเป็นข่าวก่อนไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าทางน้องนักแสดงนั้นน่ะติดใจอะไรอยู่
จนถึงขั้นต้องไปปรึกษาทนายความทั้งที่พี่ม้าเองก็ยืนยัน
ว่าปรับความเข้าใจกันแล้วตั้งแต่ที่เกาหลี
พี่ม้าก็เลยคิดว่าจริงมันจบแล้ว
ทีนี้ถามว่าพี่ม้าพี่ม้ากังวลไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่ม้าบอกว่าไม่ได้กังวลหรอกมันไม่ได้เป็นคดีความอะไร
คือฝั่งนั้นเขาแค่ไปลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วถามว่าจะมีการฟ้องร้องหลังจากนี้หรือเปล่า
ม้าก็บอกว่าเอาจริงนะพี่ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมาย
พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องฟ้องร้องใครต้องฟ้องร้องอะไรยังไงไหม
ที่พี่น้ำแข็งเล่าให้ฟังกับคุณผู้ชมว่า
คุณม้ากับน้องคนนั้นเขาบอกเขาจะเจอกันวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องนี้มันออกมาก่อน ออกมาจากใครล่ะ ใช่
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ ตัวเปิดไง
ทนายตั้มเนี่ยเปิดก่อนเลยโพสต์ในเฟซบุ๊ก อ่า ใช่
แล้วตอนนี้เป็นยังไงล่ะ หลังจากที่คุณม้าอรนภาแถลงมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
ทนายตั้มครับ โพสต์ เฟซบุ๊ก เป็นรูปถ่ายตัวเองหน้าอย่างเงี้ย

เวอ ก็ทำหน้าเก่งเนาะ แกทำหน้าเก่ง เวอนะ เออ แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า
ผมเชื่อว่าคนงงแบบผมทั้งประเทศเอ้าแตะก็แตะวะห้าห้าห้า
แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบมาเพิ่มด้วยว่ารู้แต่ใครมาแตะผมอย่างนี้ผมชกนะ

ทีมข่าวถามข้อมูลทราบแต่เพียงว่า
เดี๋ยววันนี้ครับคุณผู้ชมไม่ต้องรอนาน

คือทนายตั้มแถลงแล้วต้องจับตาดู
ตอนแรกแหมวันนี้นะ
วันนี้กะดูโหนกระแสเลย
เออกะดูหนกระแสเลยนะ เออว่าว่า นี่แหละ
เขาจะไปเคลียร์กันเขายังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเหรอ?
คือจริงพี่ม้าเขาเพิ่งโพสต์ทางไอจีเนี่ยพี่เบิร์ต

ตอนประมาณสัก ช่วง เย็น พี่ก็บอกว่าโอเค ครับ
โมงเย็นเมื่อวานนี่บอกว่า
เนี่ยตอนแรกเนี่ยน้องนักข่าวคะ

ที่พี่จะไปออกรายการด้วยกันกับนักแสดงหนุ่ม

กระแสเหรอ เอ้าเห็นรายการเขามีคนเขาบอกว่า เออ พี่ม้าเขียนว่าอะไร คุยแซบใช่ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ เออ ซึ่งเขาบอกว่าน้องเอ็มสะดวกออกรายการคนเดียว เออ อ๋อ

เพราะฉะนั้นวันนี้รายการมีแต่น้องเอ็มนะคะ
ไม่มีพี่กราบขออภัยและขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ
เออเอาล่ะไม่ว่าจะไปออกรายการอะไร